ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทมหน่อยนะฮะ
มีสอกรด้วยนะครับยี่สิบสองพฤษภาคมนี้นะครับ
ทีนี้เขาเชิญผู้สมัครอิสระทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะ
อาจจะไม่ค่อยอยู่ในกระแสข่าวไม่ค่อยเป็นข่าวให้คนกรุงเทพได้เห็นมากนัก
แต่เนี่ยเขามารวมตัวกันขึ้นเวทีดีเบตในครั้งนี้นะฮะ
คือความจริงมีผู้สมัครนี่สามสิบเอ็ดคนนะก็มีคุณสมบัติไม่ครบ

ที่เป็นผู้สมัครในสังกัดไม่มีสังกัดนะฮะไม่ได้สังกัดพักลงในนามอิสระ
มาสิบสามคนมาแสดงวิสัยทัศน์ด้วยกันนะครับ หลายคนก็ได้ตอบ
คำถามในเรื่องที่ บนเวทีเขา ถาม พิธีกร ถาม หรือว่าอยากจะสวัสดิการ ต่างๆ กรุงเทพมหานครจะต้องดูแลท่านทั้งหมดเป็นอย่างดี
ตอบคำถามในส่วนที่ตัวเองเนี่ยอยากจะพูดถึงนโยบายเตรียม
ข้อมูลมาอันนี้ก็มีนะฮะเรื่องการศึกษาเรื่องน้ำท่วมปัญหา
ปากท้อง การจราจรนี่นะฮะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เวทีดีเบตตรงนี้เนี่ยมีเวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะฮะ คือผู้
สมัครสองคนเนี่ยเขาชูนโยบายเรื่องการปราบทุจริต
คนหนึ่งก็คือคุณวิราชัยเหล่าเรืองวัฒนะผู้สมัคร
หมายเลขห้า อีกคนนึงคือคุณธเนศวงศาผู้สมัครผู้ว่าก
มหมายเลขสิบสี่คุณวิราชัยเนี่ยเขาขึ้นไปพูดถึงนโยบายเรื่องนี้
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาได้เป็นผู้ว่ากอทมนะเขาขอตั้งค่าหัวของตัวเองเอาไว้เลย
ถ้าเป็นผู้ว่ากอทมแล้วใครจับได้ว่าผู้ว่ากอทมที่ชื่อวิราชัยเหล่าเรืองวัฒนะ
มีการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยเขาให้เงินห้าล้านบาทเลย
พอคุณธเนธนะได้ฟังอย่างนี้คุณธเนธบอกเฮ้ยนี่มันนโยบายของผมเนี่ย
ผมก็ประกาศเอาไว้เหมือนกันนะเอาเป็นว่าคุณวิราชัยบอกห้าล้านใช่ไหม
ในส่วนของผมนะถ้าผมได้เป็นผู้ว่ากรทมแล้วใครมาจับได้มีหลักฐานว่าผมทุจริตอะไรพวกนี้เนี่ย
ผมให้เลยสิบสี่ล้านบาท
ผมขอระวังหลักประกันว่าผมจะไม่โกง ถ้าผมโกงขอรับโทษสูงสุดที่กฎหมายบัญญัติคือประหารชีวิต
และมอบเงินรางวัลให้อีก ห้า ล้านบาท
เอาไปประหารนะครับ แล้วก็ผมจะแถมให้อีก สิบสี่ ล้าน
โอ้โห โอ้โหก็ดีกันไม่โกงอะมันก็ดี
นี่ให้ตามให้รางวัลตามหมายเลขของตัวเองเลย นั่นสิคะ
ก็ดีนะคะก็เปิดเวทีให้กับผู้สมัครที่อาจจะเป็นอิสระแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกระแสข่าวมากนัก
ก็ได้มีการโชว์วิสัยทัศน์กัน
ทีนี้ค่ะมันมีเรื่องนี้คุณผู้ชมได้เห็นหรือยังน่าจะเห็นแล้วแหละก็ถูกวิจารณ์อยู่เหมือนกันนะคะ
มีคนทำการโปรโมทแบบเนี้ยนี่นะฮะ
รักใครชอบใครแฮชแท็กตามสะดวกแล้วก็มีการจัดกลุ่มผู้สมัคร
ยกตัวอย่างนะคะใครรักปริน
แต่ถ้าไม่ชอบใครเลยให้เลือกรสนา

เขาโพสต์เอาไว้ว่าทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
มันเป็นการหาเสียงที่แบบไม่โอเค
คนอย่างนี้สมควรได้เป็นผู้ว่ากอทมหรือ
ตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้นะคะ

ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการปั่นกระแส
หวังสร้างภาพลบหรือเปล่า

ส่วนใครจะเทคะแนนให้รับหมดเพราะคนตัดสินใจคือประชาชน
ยืนยันว่าไม่ได้สนับสนุนหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังนะคะ

ก็ส่งสอกรในนามรักกรุงเทพด้วยนะ ในการลงสมัครครั้งนี้นะคะครับ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลข
บอกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาทีมงานเพื่อนชัดชาติ
ที่ใช้ชื่อปลอมหรือบัญชีผู้ใช้ปลอม

เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับผู้สมัครผู้ว่ากอทม.
ด้วยความเป็นห่วงเชื่อว่าพี่น้องประชาชนต้องการการหาเสียงที่
โคลนใส่กันน่ะนะคะอนาคตของกรุงเทพมันควรจะเริ่มต้นจากความรู้และความคิดสร้างสรรค์มากกว่า ล่าสุดคุณรสนาโตศิตระกูลผู้ สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขเจ็ดบอกว่า ไม่ได้เป็นคนทำนะคะอ่าครับ
เพราะว่าจากการอ่านคนก็สงสัยว่าคุณลสนาทำหรือเปล่า
เพราะบอกว่าถ้าไม่ชอบใครเลยให้เลือกรสนาใช่ไหมพี่อุ๋ย
ใช่ในไอ้โปสเตอร์แผ่นนั้นอะใช่ไหม ใช่
มันก็เหมือนกับเอ้านี่มันเข้าทางคุณลสนาหรือเปล่า
คือไปจัดกลุ่มให้คนอื่นแต่ถ้าไม่ชอบใครเลยให้เลือกรสนา
คุณรสนาบอกว่าไม่ได้ทำนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำไม่หาเสียงวิธีนี้แน่นอน
ตอนนี้กำลังส่งทีมงานไปแจ้งกรกต.
ว่าตัวเธอและทีมงานไม่ได้เป็นคนทำแบนเนอร์
การโปรโมทหาเสียงอะไรอันนั้นเลยค่ะ
ซึ่งคุณลสนาเขาก็จะบอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า

เปรียบเทียบว่าเลือกคนนั้นได้แบบนี้เลือกคนนี้ได้แบบนั้นเนี่ย
คุณลสนายืนยันว่าไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ รู้เรื่องเลย ใช่ ค่ะ